ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับก่อนที่จะลงเล่นนัดที่ สอง ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น
ไทยกับญี่ปุ่นเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือแพ้มาในนัดแรกด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นเกมนัดนี้มีความหมายมากๆกับทั้งสองทีม
ในการที่จะลุ้นโควต้าไปเล่นในรอบสุดท้ายศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย ซึ่งทางด้านโค้ชซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองออกมายืนยันนะครับว่าเกมที่จะเจอกับญี่ปุ่นนั้นจะไม่เน้นตั้งรับ แล้วก็จะพยายามคว้า สาม คะแนนให้ได้ครับ

เพื่อฝึกซ้อมครั้งแรกนะครับหลังจากที่ซิโก้นั้น
ตัดสินใจเรียกเข้าสู่ทีมเพื่อทดแทนการขาดหายไป
ของสหรัฐอยู่เย็นที่ติดโทษแบนหนึ่งนัดนะครับ
โดยซิโก้ครับเปิดเผยว่าสำหรับเกมที่ทีมชาติไทยนั้น
จะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นแม้ว่าทีมไทยจะดูแล้วเป็นรอง
แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่เน้นเกมรับอย่างแน่นอน
และจะให้ทีมนั้นเล่นในสไตล์ของตัวเอง
ส่วนจุดอ่อนของทีมชาติญี่ปุ่นมองว่ายังมีอยู่เล็กน้อย
คือการประสานงานของแผงหลังโดยเฉพาะคู่เซ็นเตอร์อย่าง
รวมแล้วทีมชาติญี่ปุ่นถือว่าโดดเด่นทั้งทีม
ทีมไทยนั้นจึงไม่ได้โฟกัสที่ใครเป็นพิเศษครับ
พ้มาด้วยกันทั้งคู่น่าจะเป็นทีมชาติญี่ปุ่น
ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายต่อเนื่องตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ขณะที่ไทย
เล่นในบ้านถือว่าได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์และผู้เล่นทุกคนนั้นไม่มีความกดดันแม้ว่าจะเพิ่งแพ้ซาอุดิอาระเบียมาก็ตามนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ
ก็นำมาโดยกุญสือวาฮิตฮาลิฮอสซิชชาวบอสเนียครับ
ก็ลงฝึกซ้อมที่สนามสุพัชลาศัยที่เดียวกับไทยลงซ้อมต่อจากไทยเลยนะครับ
โดยมีแข้งชื่อดังอย่างชินจิโอคาซากิชินจิคากาวะมายะโยชิดะ
รวมไปถึงเคสเกะฮอนดะและทาคุมะอาซาโนะนะครับ
สำหรับวาฮิด ฮาลิฮอซิสจะให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของทีมในการแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันที่โรงแรมดีเอเมอรัลในวันจันทร์ที่ ห้า กันยายนนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันอังคารที่ หก กันยายนนี้ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ